ออกกำลังกายฝึกเดินแบบ
ฝึกทุกอย่างเพื่อให้โชว์นั้นออกมาดีที่สุด
เหมือนเป็นการกลับมาทวงบันลังของเราอีกครั้งหนึ่ง
มันก็ต้องทำให้แซ่บทำให้ดีกว่าเดิม

ว่าเราเป็นตัวเก่งเนาะตามกระแสอะไรอย่างเงี้ยว่าอืมรู้สึก ยังไงบ้างกับกระแสอืม
รู้สึกดีนะเรารู้สึกว่าครั้งนี้ที่เรามาเราพัฒนาเต็มที่
แล้วคนเห็นความพัฒนาของเราจริง
แล้วทีนี้เหมือนเขาเชียร์เรามากขึ้นด้วย

ขาแบบขาบวมไปหมดแล้วพองไปหมดแล้ว
บีมกับพี่ริต้าเขา train ยังไงบ้างครับ เทรนยังไงบ้าง

แต่เขาก็ฝึกหนักมากเลยนะโดยเฉพาะแบบเรื่องเดินอย่างนี้

ใครจะว่าไงก็ช่างแต่คือเราดีใจที่ว่าเพื่อนในทีมเรากลับมาแค่นั้น
ก็เขาควรที่จะอยู่เขาเหมาะสมที่จะอยู่
มันผิดตรงไหนที่เขาได้กลับมา คือเราดีใจทั้งทีมเราดีใจ แต่ใครจะเป็น
ไงเรา เข้าใจเข้าใจใช่ไหมกับกระแสแฟนคลับความอินความอะไร ใช่ก็คนดูก็อิน อินนั่นแหละ
เราก็เข้าใจแต่ก็รู้สึกว่าอินก็ดีแสดงว่าก็มี ได้รับความนิยมอยู่
ปีนี้เรารู้สึกว่าการกลับมาออลสตาร์ทำให้เรารู้สึกเป็นที่รู้จักมากขึ้นไหมคะสำหรับตัวเราเอง
เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ รู้สึกว่าคนกลับมาสนใจเราอีกครั้งหนึ่ง
คนมาเห็นเราอีกครั้งนึงแล้วครั้งนี้เรามาก็ไม่ธรรมดาด้วย
คนก็ได้เห็นพัฒนาการเรามากขึ้นได้เห็นความสามารถเรามากขึ้น
เพราะว่าเราก็ทำอะไรที่มันแบบไม่เคยได้ทำในซีซั่นที่แล้ว
แล้วเราเอามาทำในซีซั่นนี้อะค่ะ ใช่ เผ็ด มาชมที่ Final Boss เนาะ เออเผ็ดนะ
สู้สู้ทีมอื่นได้ไหม สู้ได้ค่ะ ทีมอื่นระวังไว้ดีๆนะคะ
ค่ะ อะพี่ถามถึงข่าวข่าวนิดนึงเรื่องพี่หมากอะไรอย่างเงี้ยหลายคนยังแบบคา ใจเชิญค่ะ อืม
ช่วยเคลียร์นิดนึง ข่าวพี่หมากยังมีข่าวอยู่อีกเหรอ
ก็ไม่มีอะไร ตอนนี้ไม่ได้เจอไม่ยังไม่ได้ร่วมงานกันอีกอีกนะคะ
ล่าสุดก็ยังไม่ได้เจอเลย ค่ะยัง ไม่มี อะไรอะ จริงๆ เรา เรา ย้อนกลับไปเรารู้จักเขาได้ยังไงเจอกันตาม งานหรือว่ายังไง รู้ อ๋อ
เราไปเจอกันที่งานที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยกันของสกิ
เซเว่นนะคะ แล้วเราก็เจอกันแค่ที่งานเท่านั้น หนูก็คุยแค่สวัสดีค่ะพี่หมาก
ไม่มีไม่มี นี่อยากเห็นเหมือนกันว่าภาพมันเป็นยังไง
ครั้งแรกร้านเอฟซีจากอือก็ปานกลางนะคะไม่เท่ากระแส

แบบเออไม่สนใจเรื่องนี้หรอกเราแข่งของเราให้ชนะก่อน
ไม่เครียดไม่เครียดเพราะมันแบบไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องจริงอะ
เราก็ไม่ได้เครียดอยู่แล้ว ที่เข้ามาแบบจึกแบบทำไมแรงขนาดนี้
ก็มีด่าแบบ คำหยาบนั่นแหละ
แต่ก็เฉยอะชินแล้วด้าน
ตัวจริงเหรอ ยังไงนะคะ ไม่มี ตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะ
ก็รอให้คนมาจีบอยู่ ทำไมอะแบบสวยขนาดนี้ทำไมแบบถึงแบบไม่เปิด ใจ ก็
ก็ไม่ได้อยากมีเราก็อยู่ของเราได้อะ
พร้อมนะ แต่ก็มีก็ได้ไม่มีก็ได้เราเฉยๆอะ
สเปคเหรอขอให้เป็นคนดี

ค่ะพระองค์พระเอกในวงการแวะเวียนมาขายขนมจีบบ้างไหมคะ ไม่มีค่ะ

เราไม่เราไม่ชอบผู้ชายที่แบบว่า

นอกวงการทำงานไปอย่างนี้
หมากก็ปัดไปตกไป ใช่เรา

นักธุรกิจอะไรที่เขาตั้งใจแบบ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ

แล้วแบบคนถามบัตรกันเต็ม แล้วแล้วคนแล้วคนช่วงข้างนอกจะเข้ามาดูยังไง เล่นเอ้า ก็คือ walk in เข้าไปเลย ใช่แบบถ้าแบบมาในช่วงของแบบประตูเปิดก็ ให้เข้าเลย เอ้า
ก็แต่ว่าที่นั่นก็คือเต็มแล้วนะเป็น ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ